เพราะว่าไปดูการแข่งขันกินกล้วยหอมทอง

เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันก่อนว่าสนุกสนานแค่ไหนครับ
งานนี้ไม่ธรรมดาเราพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอแม่แตง

จัดงานหน้าหนาวที่เมืองแกนบริเวณสนามเทศบาลเมืองแกนพัฒนา
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมถึงวันที่ สาม มกราคมปีหน้าเลยนะครับ
ภายในงานไฮไลท์สำคัญก็คือการแข่งขันกินกล้วยหอมทอง
กติกาคือต้องกินกล้วยหอมสิบลูกให้หมดภายในเวลาหนึ่งนาที

ลูกครับต้องกิน ให้หมดนะครับ อ๋อ
คนชนะก็ต้องกินให้ได้ครบสิบลูกครับ
เด็กก็ต้องกินกินสิบลูกผู้ใหญ่

คุณจะย้ำอะไรนักหนานี่ฮะ นะครับ
ก็จริงลูกเดียวก็จุกแล้วนะ
ก็มีวัยรุ่นหนุ่มแล้วก็เด็กสาววัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วก็เด็กเนี่ยนะครับ
ท้าประลองแข่งขันกินกล้วยหอมกันเยอะเลย
ปรากฏว่าหลังการเริ่มการแข่งขันผ่านไปไม่ถึงสองนาที
นายวิเชียนสิงห์เวิร์นพนักงานฝ่ายบริหารงานบุคคล

สามารถรับประทานกล้วยได้ทั้งหมด สิบ ลูกภายใน สอง นาที

งั้นแสดงว่าทานได้อีกสิบลูกเพราะว่าเหลือเวลาอีกครึ่งหนึ่ง
ส่วนหนูน้อยเมื่อกี้ก็โอ้แก้มแดงนะครับผมไม่ไหวแล้วครับผมนะฮะ
ก็ถือว่านายวิเชียนสิงห์วนก็ชนะไปท่ามกลางกองเชียร์ที่มาเชียร์กันใหญ่เลยนะครับ

เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็พยายามทานกล้วยเข้าไปนะครับ
แล้วก็เด็กคนอื่นก็ตัวเล็กกว่านี้ก็มีนะ

ใช่แต่น้องเด็กเมื่อกี้ได้ที่สามไปนะครับ
สำหรับกล้วยหอมทองถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
ของคนในพื้นที่ของชุมชนแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านในตำบลช่อแลอำเภอแม่แตงนี้นะครับ
เกษตรกรนำมาปลูกทดแทนการปลูกกระเทียมเมื่อหลายปีก่อน
และปรากฏว่าประสบผลสำเร็จ
ออกลูกออกผลออกหวีออกเครือมาเยอะนะครับ
ก็เลยกลายเป็นสินค้าชุมชนที่เรียกว่าส่งขายไปยังต่างพื้นที่
ก็นำรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ
กล้วยหอมทองเขามีประโยชน์นะคะหลายคนนิยมทานโดยเฉพาะช่วงเช้า

ใช่ค่ะรวมทั้งนักกีฬาก็คือจะเป็นการรีชาร์จร่างกายแบบเร่งด่วน
ก็คือด้วยวิธีการทานกล้วยหอมนะคะ